สวัสดีค่ะ เมาส์ทุกสิ่ง สวัสดีค่ะ แซ่บจริงทุกเรื่องบันเทิง
บันเทิงไทยรัฐวันนี้เจอเจอกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะพร้อมกับเราสองคนค่ะ
คุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าน้าแอดเนี่ยกับพี่เทียรี่เนี่ย
จะวงแตกหรือเปล่า คาราบาลจะวงแตกหรือเปล่า
วานนี้โพสต์กันโอ้โหยาวกระจายเลยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
เคอรี่เองก็ออกมาโพสต์ว่าจะไม่ทำตามคำสั่งของน้าแอดคาราบาล
ความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะน้าแอดพี่เทียรี่พี่เล็กคาราบาล
ถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะโดยพี่เทียรี่เองก็ได้แชร์โพสต์เดือดของน้าแอด
เกี่ยวกับข่าวลือเรื่องวงแตกค่ะรวมไปถึงการยกเลิกคอนเสิร์ตให้กับสินค้าที่
ตรงกันข้ามกับอุดมการของน้าแอดยืนยันว่าพี่เทียรี่กับน้าแอดเนี่ย
ไม่ได้ทะเลาะกันแน่นอน คือทั้งคู่เขามีอุดมการณ์ที่ตรงกัน
เขาคอมเมนต์เขาพูดเนี่ยเรื่องของอุดมการไม่ได้เกี่ยวกับการจะวงแตก
แต่อย่างใดเออแต่หลายคนก็ยังสงสัยแล้วว่าอ้าวแล้วพี่เชอรี่โพสต์ทำไมนะ
ทางฝั่งนาเล็กคาราบาลเองหนึ่งในสมาชิกวงเนี่ยก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
เหยียดเลยคุณเขาบอกว่าความจริงใจคือคุณค่าสูงสุดของความเป็นเพื่อน
อันนี้คือหัวข้อเขานะพร้อมกับอธิบายความหมายยาวมากว่าเพื่อน
เข้าใจตรงตามกันนะครับสวัสดีครับค่ะคือก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวมาเรื่อย
นะโดยนอกจากงานคอนเสิร์ตที่คิวยาวไปจนถึงปีหน้า
น้าแอดน้าเล็กและพี่เทียรี่เองก็กำลังจะมีหนังเรื่องบอดี้การ์ดหน้าหักของพี่หม่ำ จ๊กมก อืม
ซึ่งจะฉายในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้อีกด้วยนะคะ
คือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถือว่ารวมดาว
แล้วก็มีเนี่ยสมาชิกเขาบอกว่าเป็นหนังบู๊
หนังบูแอคชั่นไม่ใช่หนังฮา ไม่ตลกนะ เออไม่ตลกนะ
มาโพสต์แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างกระแสให้กับหนังเรื่องนี้หรือเปล่า
เพราะว่าหนังเนี่ยกำลังจะฉายวันที่ ยี่สิบแปด แล้วทั้ง ก็ ด้วย ก็คือเดือนนี้แล้ว ร่วมแสดง
แต่พี่หม่ำเองออกมายืนยันนะคะว่าไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกับการที่จะมาโปรโมทหนังอะไรต่าง
แต่ว่าเป็นเรื่องของอุดมการซึ่งจริงวงไม่ได้แตกแน่นอน
เพราะว่าเขามีอุดมการที่ตรงกันอยู่แล้ว

ใช่แล้วนะคะเรื่องนี้ก็จบเคลียร์กันไปสำหรับประเด็นนี้นะคะ